เกี่ยวกับความรักในครอบครัวช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวความรุนแรงในครอบครัวออกมาเป็นระยะ

ทำให้ที่จังหวัดอ่างทองนี่เขาเป็นห่วงกันนะคะ
รองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองค่ะ
เชิญชวนชาวบ้านนะคะในครอบครัวต่างๆที่อยู่ในชุมชนบางแก้ว
มาเล่นเกมกันเป็นเกมสร้างความรักในครอบครัวค่ะ
ชาวบ้านแล้วก็เด็กๆในชุมชนบางแก้วอำเภอเมืองอ่างทองกว่า ห้าสิบ คนนะคะ
จาก สิบหก ครอบครัวเล่นเกมติดเกาะ

ที่ห้องประชุมขุมทรัพย์ความรู้จังหวัด
โดยเจ้าหน้าที่แจกหนังสือพิมพ์ให้แต่ละครอบครัว

และให้ทุกคนไปยืนอยู่ในหนังสือพิมพ์เดียวกันให้ได้
แล้วก็ค่อยพับทีละครึ่งทีละครึ่งพับหนังสือพิมพ์นะ

แล้วก็ยังไงก็ต้องกอดกันเกมนี้
พอเกาะเล็กลงแล้วก็ต้องอุ้มกันแบบนี้แหละฮะ เด็กเกาหัวเลย หนูจะอยู่ตรงไหนอะแม่ นะแต่ละครอบครัวก็เล่นไป นี่ไง
เต้นประกอบเพลงกันไปนะคะ วนไปรอบๆหนังสือเพลง เอ้ยขออภัยนะคะ หนังสือพิมพ์ พอเพลงหยุดทุกคนยัง พิมพ์
ยังไงก็ต้องลงไปอยู่หนังสือพิมพ์ให้ได้ นี่คุณคุณยายเกาะหลานแน่เลยเนี่ยเออ สงสารหลานนะ แต่ก็ยิ้มนะ เพราะว่าเป็นเกมที่สร้างความรักความสามัคคีในครอบครัวนะคะ กิจกรรมนี้ชื่อว่า ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงลดปัญหาเสี่ยงไม่ใช้ความรุนแรงค่ะ
จัดขึ้นโดยนายอเนกทองชื่นจิตนะคะเป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง และก็หน่วยงานในพื้นที่
ต้องการส่งเสริมให้คนในชุมชนร่วมกิจกรรมที่จะช่วยกันขับเคลื่อนป้องกัน
และแก้ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวตลอดจนนำความรู้ที่ได้รับ
ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ
ครับดีนะกิจกรรมหลายๆอย่างก็ส่งเสริมความรักความสามัคคีในครอบครัวได้